สถานการณ์ฟ้าฝนก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนปลายฝนต้นหนาว
ตุลานี้ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ติดตามเพิ่มเติมในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะตามปฏิทินฤดูกาลของประเทศไทยนะคะ
วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถือว่าเป็นวันเปลี่ยนผ่านระหว่างฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะภาคเหนือตอนบนก็สัมผัสถึงอากาศหนาวเย็นได้เล็กน้อยแล้วค่ะ
ในขณะที่ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะแต่ละภูมิภาคเนี่ยฝนจะเริ่มลดลงค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครจะสัมผัสได้ถึงลมหนาวเล็กน้อยนะคะ
ในช่วงต้นเดือนหน้าค่ะเพราะฉะนั้นในระยะนี้เกษตรกรต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือนะคะมีสภาพอากาศหนาวปนฝนค่ะคุณผู้ชม
เกษตรกรระวังโรคที่เกิดจากเชื้อราในตระกูลผักกะหล่ำ
พื้นที่รุ่มเร่งยกของมีค่าสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงป้องกันน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะอากาศชื้นไม่ควรให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อ
ระวังโรคเชื้อราในมะละกอทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรค่ะ
ลมแรงในระยะนี้ส่วนภาคใต้ฝนเยอะเช่นเดียวกันค่ะ
เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรคลื่นลมค่อนข้างแรง
เพราะฉะนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าที่นั่นนะคะชาวชนบทเนี่ยได้ไปจับกุ้งหอยปูปลา
จนทำเป็นอุตสาหกรรมค่ะคุณผู้ชมส่งออกไปยังเมืองใหญ่ค่ะ
นี่เลยค่ะคือมณฑลเจียงซีนะคะของจีนค่ะ
มีการเพาะกุ้งเครฟิชแล้วก็ปูนะคะ
โดยเขาจะเริ่มเพาะเลี้ยงปูตั้งแต่ต้นปีคุณผู้ชม
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็จะเริ่มเก็บปูต่างนะคะ
ส่งออกขายตามเมืองใหญ่ในช่วงเดือนกันยายนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ